คุณผู้ชมครับจากเรื่องของแม่หมากับลูกหมามาต่อที่เรื่องของคุณลุงคนนี้
ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีกับผู้ชายคนนี้ดีเป็นลุงเขย
ข่มขืนหลานตัวเองจนตั้งท้องเรื่องมันแดงเพราะอะไร
หลานกำลังจะไปคลอด ยายไม่รู้ว่าเอาทำไมคลอดลูกไปมีอะไรกับใครมา
หลานถึงบอกว่าก็ลุงเขยแหละเป็นคนข่มขืนจนท้อง
แล้วหลานอายุสิบสองปีอะคุณผู้ชม ตั้งท้องจนจะคลอดสุดท้ายตามไปจับ
เขาบอกว่าเขาทำมาแล้วสามครั้งทุกครั้งจะให้เงินสาม สองร้อยบาทเพื่อแลกกับการปิดปากว่าห้ามบอกใคร
แปลว่าที่หลานเนี่ยท้องจนจะคลอดเนี่ยได้ตังค์มาเนี่ยหกร้อยบาทอย่างนี้
ต้องครับนี่มันคือชีวิตของหลานคนหนึ่งที่ถูกลุงเขยทำแบบนี้กับเงินครั้งละสองร้อยอย่างที่คุณบอกว่าได้หกร้อยบาทนะครับ
ตำรวจสภเสรภูมิที่ร้อยเอ็ดไปคุมตัวในใยอายุห้าสิบเจ็ดปีเป็นชาวบ้านอยู่ที่บ้านบ่อแก่น้อยตำบลบึงเกลืออำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
ก็เลยแจ้งตำรวจไปจับนะครับนายยายพอโดนจับยอมรับว่าข่มขืนหลานจริงๆทำมาสองครั้งสามครั้งแล้ว
เสร็จคือสามครั้งนะฮะสองครั้งแรกข่มขืนที่บ้านตัวเอง
ส่วนครั้งที่สามไปข่มขืนที่บ้านของหลานนี่แหละครับ ซึ่งจะลงมือตอนกลางวันแสก
ในช่วงเดือนพฤษภาคมนะของปีที่แล้ว ตอนนั้นหลานสาวเพิ่งจบป หก
คุณผู้ชมปหกอะนะฮะตอนนั้นอยู่ระหว่างการรอสมัครเรียนเพื่อจะขึ้นมหนึ่ง
แต่มันมีการแพร่ระบาดของโควิดก็เลยไปพักอยู่ในบ้าน
ติดกับบ้านของนายใหญ่เห็นหลานไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นไปข่มขืน
หนึ่งครั้งจะให้เงินสองร้อยบาทแล้วบอกว่าอย่าบอกใครนะ
ให้เงินปิดปากเพียงสองร้อยบาทเพื่อแลกว่าหลานอย่าไปบอกใครนะฮะ
เอาไปฟังเสียงลุงเขยคนนี้นะฮะ
ไม่ได้ข่มขู่ใช้อะไรแลกเปลี่ยน ก็ใช้ตังค์ครับ
เท่าไหร่ สองร้อยครับ ทุกครั้งใช่ไหม ครับ
สองร้อยกี่ครั้ง ก็สามครั้งครับ อ๋อครับ ที่บ้านของ
ของของนายของผู้ต้องหานี่สองครั้งสองครั้งครับ
แล้วอีกหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้งก็ที่บ้านของ เด็กหญิงเนาะ ครับ ครับ
ก็ ยินยอมเอาเงินเพื่อสองร้อยครับผมก็ไม่ได้ เพราะว่าเขาก็ไม่ได้ขัดขืน
เขายินยอมเองครับแล้วก็เออได้เงินสองร้อยเขา
เอาผมก็ทำครับผมก็ขอโทษครับที่ได้ทำลงไป
นี่ลุงเขยนะเล่าให้ฟังทีนี้ฝั่งหลานสาวด้วยนะคุณทัศนัย
คือหลานก็บอกว่าพฤษภาคมปีที่แล้วตอนนั้น
คุณตาออกไปทำงานยายก็ออกไปซื้อของ
แล้วลุงเขยเข้ามาในบ้านมาจับตัวหนู
แล้วเอาผ้าขาวม้าเนี่ยอุดปากบอกว่าให้นอนลง
หลังจากนั้นเนี่ยก็ข่มขืนแล้วก็ให้ตังค์สองร้อยบาทขู่หลานด้วยนะ
อย่าไปบอกใครนะถ้าบอกใครเนี่ยเดี๋ยวจะฆ่าให้ตาย
แล้วนอกจากนี้เนี่ยก็พาไปข่มขืนที่บ้านลุงอีกสองรอบอะค่ะ
โอ้โหคุณยายเองเนี่ยบอกว่าไม่ไหวถ้าเกิดเจอแบบนี้
อยากให้โดนข้อหาเพิ่มเติมด้วยนะบุกรุกเคหาสถานเพราะว่าเอาไปข่มขืนที่บ้านลุง
ใช่ เออแล้วก็อยากให้โดนกักขังหน่วงเหนียวด้วย
โอ้โหหลานถึงแม้จะเป็นลุงเขยกันแต่มันก็คือลุงหลานนะเนอะ
เห็นหน้าเห็นตากันอยู่แล้วนะครับเบื้องต้นก็โดนแจ้งไปสามข้อหาคือข่มขืนกระทำชำราว
กระทำชำราวเด็กหญิงอายุไม่เกินสิบสามปีแล้วก็พรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปเพื่อ
ทำการอนาจารนะฮะแล้วก็ส่งตัวลุงเขยคนนี้ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ ค่ะอืม